เรื่องของค่าอาหารนะครับเราตรวจสอบให้นะฮะกรณีนี้เผื่อท่านจะผ่านหูผ่านตาบ้างนะครับเพราะว่ามีผู้โพสต์นะครับบอกว่าไปทานอาหารนะฮะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สุไหงโกลกที่นราธิวาสนะครับไปกันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบคนนะฮะสั่งอาหารห้าชุดชุดหนึ่งมีสามอย่างคิดราคามาเนี่ยนะครับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทราคาไม่เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าโอ้โห คืออาหารที่ได้

บางคนก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวมันเอาเปรียบกันเกินไป แต่บางคนก็บอกว่าเออแหมไปกันตั้งยี่สิบคนนะนะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยเอาจริงๆนะ ลองหารยี่สิบสิตกหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท ค่ะ บางคนก็บอกว่าก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นมั้ง ใช่ไหมมันก็ไม่ได้แพงอะไรนี่นะแต่เอาเป็นว่าเขาโพสต์มาแล้วนะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะเพราะบางคนก็บอกว่าโอ้โหแพงไปเพราะว่าค่ะ
อย่างนะแล้วก็ไม่ได้ให้ปริมาณเยอะแยะแบบคุ้มค่านะครับท่านผู้ชมครับโพสต์นี้นะครับมีคนแท็กไปถึงเพจสวทสุงัยโกลกนะก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะเพื่อขอให้ติดต่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้มาพูดคุยหรือว่าดูกันหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับปรากฏว่าทางร้านอาหารเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาขอยอมรับว่าเขาก็ผิดแล้วก็โพสต์ชี้แจงว่าอย่างนี้นะเขาผิดเองที่ไม่รอบคอบ ไม่ได้แจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจนนะว่าการคิดราคาต่างๆเนี่ยเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไงแล้วก็มีเงินที่คิดผิดไปด้วย นะฮะโดยบอกว่าขอให้ลูกค้าเนี่ยมารับเงินคืนได้แล้วอืม แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการจะไปขอโทษถึงบ้านแล้วคืนเงินที่คิดผิดให้ด้วยนะครับเขาบอกคิดผิดอยู่สักประมาณ
เจียวเนี่ยเขาสั่งสี่จานจานละหกสิบรวมแล้วก็ต้องสองร้อยสี่สิบแต่ในบินเนี่ยมันคิดผิดคิดไปหกร้อย
มันเกินไปนะครับข้าวเปล่าสั่งยี่สิบสองจานจานละสิบบาทก็สองร้อยยี่สิบแล้ว
สั่งเพิ่มอีกสามจานนะก็หกสิบบาทนะครับไม่รู้เขาจะคิดเกินหรือเปล่า
แต่เขาอาจจะคิดจานละยี่สิบหรือยังไรเนี่ยนะก็มีเมนูอื่นอีกพวก
ขนมจีบหนึ่งชุดใหญ่ร้อยห้าสิบบาทสละเป๋า มีชาดำนะสิบห้าแก้ว มีที่ใส่
ห่อกลับบ้านอีกยอดรวมทั้งหมดเนี่ยสองพันแปดร้อยสิบห้าบาทนะฮะตามบินที่ลูกค้า
โพสต์ไปเนี่ยสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยคิดเกิน เดี๋ยวเขา
คืนให้นะครับส่วนลูกค้าก็โพสต์นะฮะบอกว่าได้คุยกันแล้วแต่
ก็ยังรู้สึกว่าค่าอาหารมันแพงเกินไปจิ้งหรีดที่เจอในจานอีกนะเจอ
ไข่เจียวยืนยันว่าเห็นกันหลายคนหลังกินไปเกือบหมดจานแล้ว
แต่ทางร้านยืนยันว่ามันหัวหอมหรือเปล่า อ๋อหัวหอมที่มันไหม้อะแล้วเป็นดำดำ
ทางร้านบอกแบบนี้ ใส่ไข่เจียวแล้วทอดใช่ไหมเจียวไข่แล้วมันไหม้หรือ
เปล่านะครับแต่ว่าทางลูกค้าเขายืนยันว่าคือจิ้งหรีดนะฮะทาง
เพจสวทสุไหงโกลกก็เลยฝากข้อคิดนะครับบอกว่าคือถ้า
เกิดว่ามันมีปัญหาหรือว่าไม่พอใจหรือว่ารู้สึกไม่ประทับ
ใจอะไรยังไงเนี่ยยังไงซะลองคุยกันก่อนให้จบที่ร้านไหม
เพราะว่าบางทีเนี่ยมันทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิด
หรือว่าส่งผลกระทบต่อกันได้ค่ะแล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบกัน
แค่ระหว่างคู่กรณีบางทีมันก็เสียหายไปถึงท้องถิ่นเขา
ด้วยพื้นที่เขาด้วยอ้าวสองฝ่ายก็ชี้แจงประมาณอย่างนี้นะฮะ